เคย รุ่นพี่ ใช่ไหม เดียวกันเลย
แต่อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง

ขนมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะได้ยินจริงนะ
ของข้าใครอย่าแตะไปดูครับ
แบบนี้ใครกล้าแตะไหมล่ะเป็นคุณกล้าแตะไหมไม่กล้าไม่กล้าน่ารักมากเลยคลิปนี้เป็นคลิปทางบ้านนะครับจากแฟนคลับชาวตลอดข่าวของเรานี่ส่งมาให้ดูจากคุณลอยครับพรไพรินอ่ะพี่ตุ๋นยพัดนะครับครับคุณแม่ของหนุ่มน้อยในคลิปนี้นั่นเองน้องที่หลับอยู่นี่มีชื่อว่าน้องอังเป้าน้องอังเป้าน้
ทิตย์อภิบุญยพัฒน์นะครับอายุ สองขวบด้วยกันสองขวบแปดเดือน ใช่คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยน้องง่วงมาก ง่วง แต่ด้วยความหวงขนมกลัวว่าจะหายก็ เลยไม่ยอมปล่อย เป็นขนมมือถือ นะ ถือ ไว้ อันนี้ ขนมมือถือ นะคครับสองขวบเกือบเกือบสามขวบ นี่ ครับ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเขา มีแต่โทรศัพท์มือ ถือครับ เออ อันนี้ขนมรับและนี่ดูน่ารักไหม แล้วมีการตื่นออกมานะตื่น
ตัวคุณเองคลิปของเด็กคลิปตลกคลิปน่ารักอะไรส่งมาได้หมดเลยถ้าคลิปไหนได้รับการคัดเลือกออกอากาศก็รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวแบบนี้นะจ๊ะ
จัดไปเอ้าทำให้ถูกกติกานะเข้าไปในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวนะครับ
แล้วก็อินบล็อกมาเดี๋ยวทีมงานของเราจะจัดให้นะครับ